ที่กระบี่นะฮะตำบลอ่าวนางอำเภอเมือง
เกิดเหตุการณ์สลดขึ้นค่ะเป็นเหตุการณ์น้องผู้ชายอายุสิบสองปีนะคะ
น้องไปเล่นชิงช้าลักษณะของชิงช้าคือเป็นยางรถยนต์นะคะ
ครับถูกเชือกอวนเนี่ยผูกกับเอ่อคือบ้านอืม
แล้วน้องไปเล่นเกิดพลาดท่า คอค่ะไปพันกับเชือก
แล้วเชือกรัดจนกระทั่งน้องเนี่ยตายคาที่เลยนะคะ อ๋อนี่
ชิงช้าอย่างนี้ ก็เหมือนกับเป็นห่วงประกอบมาเล่นเล่น ใช่ค่ะ
เด็กก็ไปปีนป่ายแกว่งไปแกว่งมาได้ อืม ใช่ อ่า
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณบ่ายสองบ่ายสามของวันนี้เนี่ยนะคะ
หลังจากที่กู้ภัยได้รับแจ้งแล้วก็ลงพื้นที่ค่ะ
พอไปถึงไปพบกับนายนิพนธ์สับสูงเนินอายุห้าสิบเก้าปี
กำลังอุ้มร่างน้องที่ประสบเหตุก็คือเด็กชายวีอายุสิบสองปี
สภาพของน้องตอนนั้นเนี่ยคือหมดสติแล้วนะใบหน้าเขียวคล้ำ
เนื่องจากว่าขาดอากาศหายใจเป็นเวลานาน นายนิพนธ์นะคะ
อุ้มน้องมารอเจ้าหน้าที่กู้ภัยอยู่บริเวณหน้าป้อม หน้าป้อมของหมู่บ้านบ้านช่องพลีนะคะ
จากนั้นเนี่ยพอเจ้าหน้าที่เห็นก็รีบนำตัวน้องขึ้นรถตู้ไปส่งโรงพยาบาลกระบี่
ตอนนั้นอาการน้องเนี่ยคือเป็นตายเท่ากันนะคะครับ
ต่อมานายประโมทช่างเรือสารวัตรกำนันตำบลอ่าวด่างพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุซึ่งลักษณะบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เป็นบ้านเช่าไม่มีเลขที่ซึ่งเป็นบ้านที่เด็กชายวีเนี่ยอาศัยอยู่กับแม่แล้วก็ญาติญาติ
ไปพบว่าจุดเกิดเหตุอยู่ข้างบ้านบริเวณใต้ขื่อหลังคาบ้าน
ชิงช้าที่ทำจาก ยางรถยนต์ถูกผูกแขวนไว้กับเชือกอวนสีดำ
ก็ยึดติดกับขื่อแบบนี้เนี่ยนะคะ ทีนี้สอบถามน้องที่เห็นเหตุการณ์
ทราบแบบนี้นะคะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเด็กชายวีที่ประสบเหตุเนี่ย
กำลังเล่นอยู่อยู่ที่บริเวณดังกล่าวต่อมาเนี่ยน้องเนี่ยปีนขึ้นไปนะคะ
เหยียบล้อรถจักรยานยนต์ที่แขวนเป็นชิงช้านั่งเล่นแล้วเอาศีรษะค่ะ
สอดเข้าไปที่ร่องอวนที่ใช้ผูกชิงช้าแล้วเท้าที่เหยียบอยู่เนี่ย
เกิดพลาดพอพลาดเสร็จปุ๊บน้องลื่นค่ะ
ลื่นออกมาจากล้อรถจักรยานยนต์จากนั้นตัวชิงช้าค่ะก็หมุนหมุนหมุนหมุนบิดเป็นเกลียว
ทำให้เชือกอวนที่ปิดเป็นเกลียวด้วยเนี่ยค่อยค่ะค่อยหมุนล็อกคอของน้อง
เจ้าตัวเนี่ยพยายามดิ้นนะคะดิ้นเท่าไหร่ก็ดิ้นไม่หลุด
จนอวนนะคะรัดคอจนหมดสติ จากนั้นน้องผู้ชายคนนี้ที่เห็นเหตุการณ์นะ
พยายามที่จะวิ่งไปบอกแม่ของน้องก็คือวิ่งไปบอกแม่ของน้องวีซึ่งอยู่ในบ้าน
ครับ ตะโกนเรียกชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงบอกว่าให้มาช่วยหน่อย
แต่พอมาเจอน้องเนี่ยคือสภาพน้องนิ่งไปแล้วนะคะแล้วก็สภาพเนี่ยคือใบหน้าเขียวคล้ำเลยค่ะ
นายนิพนธ์ซึ่งเป็นคนที่นำร่างของน้องออกไปรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมารับไปส่งที่โรงพยาบาลเนี่ย
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองกำลังนั่งเล่นอยู่ที่บ้านนะ
ซึ่งบ้านก็อยู่ใกล้กันแหละสักพักลูกชายค่ะวิ่งมาตะโกนขอความช่วยเหลือ
แล้วก็บอกว่าเด็กถูกเชือกอวนรัดคอ
คุณนิพนธ์ก็เลยตัดสินใจออกมาช่วยเหลือพร้อมกับลูกชายนะคะ
แล้วก็รีบโทรเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือ
ตนกับลูกชายเนี่ยก็พยายามที่จะนำร่างของน้องวีเนี่ย
ขึ้นรถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้าง
พาออกมาที่ป้อมก็คือเป็นป้อมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
เพื่อมารอเจ้าหน้าที่กู้ภัยส่งต่อไปที่โรงพยาบาลค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวน้องวีคนที่ประสบเหตุไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวน้องวีคนที่ประสบเหตุไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยนะคะคุณหมอก็พยายามที่จะ
น้องเสียชีวิตในที่สุดค่ะ น้องก็ ระวังนะฮะดูเป็นอุทาหรณ์ด้วย